ก็นี่ถ้าโปรดเกล้าลงมาแล้วก็จะต้องเลือกเลือกนายกแล้ว
ก็จะต้องเลือกนายกแล้วแล้วทีนี้เหมือนกับว่าเขาก็จุดยืนพรรคประชาธิปัตย์นะว่า
จะประชุมเมื่อไหร่จะมีมติ อะไรยังไงอะไรนะครับ
คือตอนนี้ก็จะปลดเกล้าวันนี้แล้วก็ภายในสามวันก็ต้อง

ซึ่งตรงนี้ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เองก็ยังไม่ชัดเจนว่า
จะเข้าร่วมหรือจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อะไรยังไง
ซึ่งตอนนี้ ก็ก็ถือว่าเป็นขั้วหนึ่งที่ที่ท่านกำลังทำหน้าที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ไม่ได้นับหนึ่งที่ประชาธิปัตย์แล้วครับ นะครับเพราะต้องนับหนึ่งที่นั่น
แปลว่าต้องรอสัญญาณจากพปชร.
ก็ ต้องนับหนึ่งที่นั่น เพราะว่าเพราะว่าการตัดสินใจ ในทางการเมืองที่จะเริ่มต้นเนี่ยต้องเริ่มต้นที่นั่น
ซึ่ง ความคืบหน้าล่าสุดก็ทราบตรงกัน ว่า พลังประชารัฐก็ ก็มาเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล ของพรรคพลังประชารัฐ
แต่ว่าที่ต้องยุติการประชุมไปเนี่ย

ก็เนื่องจากว่าพลังประชารัฐก็ก็จะต้องใช้เวลาในการที่จะ ทำให้เป็นหนึ่งเดียว ในส่วนของพลังประชารัฐซะก่อนนะ

แต่ว่าสำหรับการ ทำหน้าที่ของท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านใหม่
ท่านก็มีหน้าที่ตาม รัฐธรรมนูญหรือว่าตามกฎหมายอยู่แล้ว
ซึ่งก็จะต้องมีการนัดประชุม ซึ่งอันนี้ก็ต้องถามท่าน ว่าจะมีการนัดประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่อย่างไร
อันนั้นก็เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการครับ
อย่างการที่เป็น อย่างการที่เป็นตำแหน่ง ประธานแล้วมัน เกี่ยวข้องกับการเข้าร่วมรัฐบาลไหม คะ? ส่วนการที่ ส่วนการที่
ส่วนการที่ พรรคไหนจะ เสนอชื่อใครเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างไร
อันนั้นก็คงขึ้นอยู่กับ แต่ละพรรคการเมืองที่จะเป็นผู้พิจารณา
นะครับ ตรงนี้ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จะเสนอไหมคะหรือว่าต้องรอ
ยังไม่ได้มีการประชุมกันในเรื่องนี้นะครับ
คงจะต้องนับหนึ่งที่พลังประชารัฐก่อนว่าท่านมีความเห็นว่าอย่างไร
พลังประชารัฐเองเขาบอกว่าจะโหวตนายกก่อนแล้วค่อยมาคุยกันเรื่อง เรื่องตำแหน่งรัฐมนตรี

ก็สุดแล้วแต่ พลังประชารัฐก็ต้องตัดสินใจ
ประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคพรรคขนาดกลางอย่างที่ผมเรียนแล้ว

เสียง เพราะนั้นเราก็ต้องเข้าใจสถานภาพของเรา
ว่าเราอยู่ในฐานะไหนอย่างไร
แต่ตรงนี้เหมือนพลังประชารัฐบอกว่าทุกพรรคเข้ามาแล้ว
เหลือแต่ประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็ยังรอคำตอบจากประชาธิปัตย์

แปลว่าที่ไปดิวที่ไปพูดคุยกันไม่มีใช่ไหม?

แต่การพูดคุยกันที่มีการพูดคุยเจรจากันเนี่ย

ว่าโหวตนายกก่อนแล้วค่อยมาพิจารณาเรื่องตำแหน่ง

ยังไม่เคยคุยกันเรื่องนี้นะครับ

พลังประชารัฐก็ได้มาเชิญประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาล
แล้วก็เดิมก็คิดว่าทุกอย่างยุติ

เกิดประเด็นปัญหาที่ ความไม่ลงตัว

ในส่วนของพลังประชารัฐก็เลยเป็นที่มา
ประชาธิปัตย์ก็เลยจำเป็นจะต้องเลื่อนการประชุม

ตอนนี้ก็ก็ต้องให้เวลา
พลังประชารัฐในการที่จะไป
ไปคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆ

ส่วนท่านจะตัดสินใจอย่างไร
ในฐานะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมเรียนเลยว่า
เราก็เคารพการตัดสินใจของท่านครับ เพราะนั้นก็ต้องไปถามท่านก่อนว่าท่านตัดสินใจอะไรอย่างไร ท่านคะหมายถึง
ไม่มีครับ ไม่ได้มีกรอบกำหนดเวลา

ค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยกระบวนการที่จะเดินไปสู่การเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยมัน

การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจะต้องเสร็จก่อน
ที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับ พรรคแกนนำ
คือพรรคพลังประชารัฐจะเป็นผู้พิจารณา

แต่แต่ว่าถ้าตอนนี้เสร็จแต่มันต้องไปเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย

อีกนานแค่ไหน ก่อนที่จะมีมติของตัวเองอะคะ เอ่อ

แต่ว่าในส่วนที่จะเกี่ยวพันกับพรรคอื่นเนี่ย
โดยเฉพาะถ้าเกี่ยวพันกับพลังประชารัฐ
อันนี้ก็ต้องรอพลังประชารัฐว่าจะตัดสินใจอะไรอย่างไรนะครับ

เราก็พร้อมจะตัดสินใจหรือพร้อมจะพิจารณาอยู่แล้ว
แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์
ปัญหาอยู่ที่ที่พลังประชารัฐจะต้องกลับไปคลี่คลาย สถานการณ์ภายในพรรคของ

จึงเป็นที่มาที่ทำให้สถานการณ์มันยังค้างคาอยู่

มันจะมีการแยกระหว่างการโหวตนายกรัฐมนตรีกับการร่วมรัฐบาลไหมคะ
หรือว่าสองเรื่องนี้ไปพร้อมกันคะ
ต้องขึ้นอยู่กับว่า สถานการณ์ ในการเลือกนายกรัฐมนตรีวันนั้นเป็นอย่างไร
ประชาธิปัตย์อยู่ในสถานะไหนนะครับ
ขณะนี้ก็ยังอยู่ในสถานะของความเป็นประชาธิปัตย์อยู่
เรายังไม่ได้พิจารณาในเรื่องการตัดสินใจจะไปร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมอย่างไรนะครับ
เพราะนั้น ถ้า ถึงวัน นั้น เป็นไป ได้ไหมคะว่าจะ ฟรีโหวต เป็นไปได้ไหมคะว่าจะฟรีโหวต

เมื่อถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจ อะไรในสภาผู้แทนราษฎร
จำเป็นจะต้องมีการประชุมร่วมกันก่อนที่จะมีการไปเลือกโหวตนายกหรือเปล่าคะ
ของประชาธิปัตย์ต้องมีการประชุมร่วมกันให้เสร็จก่อน ค่อยไปเลือกนายกหรือเปล่าหรือยังไงคะ
ก็อยู่ที่พลังประชารัฐ ว่าทางโน้นพร้อมที่จะตั้งรัฐบาลหรือไม่อย่างไร
จากกรณีที่เกี่ยวเนื่องกับการที่มาเชิญพรรคประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลนะครับ

คือเรารอคำตอบจากพลังประชารัฐอย่างเดียวก่อนถึงจะว่าเราถึงจะประชุมร่วมเมื่อไหร่ถูกต้องไหมคะ
ถ้าเรื่องประชุมร่วมนี่ก็แปลว่าจะต้องตัดสินใจว่าจะไปเป็นรัฐบาลหรือไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ
อันนั้นก็ตอนนี้เกิดกรณีกรณีเดียวเกิดขึ้นคือ
มีการเชิญจากพรรคพลังประชารัฐให้ไปร่วมรัฐบาล ซึ่งยังค้างคาอยู่
ที่ค้างคาอยู่เนี่ยก็เพราะว่า เกิดประเด็นปัญหาความไม่ลงตัวในส่วนที่พลังประชารัฐจะต้องไปคลี่คลายภายในของพรรคก่อน
แล้วก็จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าที่แจ้งมานะครับ
เพราะนั้น เมื่อยังไม่มีความคืบหน้าประชาธิปัตย์ก็ ก็ยังไม่สามารถที่จะพิจารณาในเรื่องนั้นได้
ที่มาเชิญเนี่ยได้ เท่ากับว่าตอนนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยยังยืนข้อเสนอเดิมที่ให้ไปกับทางพลังประชารัฐถูกไหมคะ
ถ้าเกิดว่าข้อเสนอเดิมเนี่ยมันถูกปฏิเสธไปเนี่ยการร่วมรัฐบาลเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ?
ผมตอบล่วงหน้าไม่ได้ แต่ว่าเราก็ได้พูดคุยตั้งแต่เบื้องต้นในเรื่องเงื่อนไขเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ
เพราะว่า ประชาธิปัตย์ก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
ถ้าหากว่าจะตัดสินใจร่วมรัฐบาลเนี่ยกับพลังประชารัฐอย่างน้อยที่สุด ก็ควรจะได้พาประเทศ เดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นได้นะครับ
ซึ่ง ถ้าเราไม่พูดเรื่องนี้ไม่หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาโอกาสที่ประชาประเทศจะเดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นเนี่ยมันริบหรี่
เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยกำหนดเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญไว้เนี่ยให้ทำยากมากไม่ใช่แค่ให้ใช้เสียงข้างมากในรัฐสภาเท่านั้นนะครับ
แต่ว่ายังกำหนดเงื่อนไขว่านอกจากเสียงข้างมากเกินกว่ากึ่งหนึ่งของรัฐสภาแล้วเนี่ยคือสองสภารวมกันแล้วยังต้องกำหนดว่าต้องมีฝ่ายค้านไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบ
สนับสนุนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามด้วย เพราะนั่นเกือบจะเรียกว่าแก้รัฐธรรมนูญไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยแก้ได้ยากมาก
เกือบจะเกือบจะปิดประตู
มีทางเดียวถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็อาจจะ
ทำให้เกิดวิกฤตในทางการเมืองขึ้นอีก
นั่นก็คือต้องต้องแก้รัฐธรรมนูญด้วยวิธีไม่ปกติ

เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ

รัฐบาลจะต้องเสนอ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ในนามรัฐบาลหรือกำหนดเป็นนโยบาย
เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากขึ้น
ท่านคะหมายถึงว่า อ่า
ถ้าเราจะฟื้นเศรษฐกิจต้องนับหนึ่งที่เศรษฐกิจฐานรากซึ่งก็คือเกษตรกร
ก็หมายความว่านโยบายประกันรายได้เกษตรกรของพรรคเนี่ย
จะต้องได้รับการพิจารณาบรรจุเป็นนโยบายของรัฐบาล
ตรงนี้จึงเป็นที่มาที่ประชาธิปัตย์ได้ยื่นเงื่อนไขไป
ทั้งหมดก็จะต้องขึ้นอยู่กับพรรคแกนนำว่าจะรับเรื่องนี้ได้หรือไม่
ก็จะต้องต้องรอคำตอบ ก็ทราบดีว่าในพลังประชารัฐก็ก็ยังต้องต้องใช้เวลาในการพิจารณา
แล้วก็ต้องการความเป็นเป็นหนึ่งเดียวในความคิดอ่านของพรรคทางนู้นอยู่

มี ข่าวจาก ได้ข้อใด ข้อหนึ่งแล้วคะถ้าได้ข้อข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ทั้งสองข้อเนี่ย อ่าได้ได้
ได้แจ้งไปแล้วว่ามันสำคัญทั้งสองข้อครับ
มี มีข่าวจาก ที่ที่เขายังให้คำตอบไม่ได้เนี่ยมันติดจากข้อรัฐธรรมนูญ

นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ทั้งสองข้อก็จะไม่ไม่ร่วมเลยไหม